เป็นปฏิหารนะครับเพราะว่าเมื่อวานมีการกระทำพิธีอยู่ที่
วัดสว่างอารมณ์และปรากฏว่าตอนแรกก่อนทำพิธี
ก็อากาศเนี่ยร้อนจัดนะฮะแต่ช่วงทำพิธีเนี่ย
มีลมหนาวพัดโชยเข้ามา ลมหนาวเลยเหรอ
ชาวบ้านบอกแบบนี้นะครับก็ที่วัดสว่างอารมณ์แคร์แถวที่
บรรดาสาธุชนและศิษยานุสิตร่วมพิธีเปิดวังบาดานพญานาคาราช
หลวงปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปฐุมมา
พร้อมกับร่วมพิธีบวงสวงถวายเครื่องบูชา
แด่พญานาคาราชพระพรมพระนาบราย

ที่อันเชิญมาประดิษฐานในซุ้มทับหลังและทับหลังพระนาราย
ศิลปะเขมรที่เพิ่งจะสร้างเสร็จ
เพื่อที่จะให้สาธุชนและประชาชนได้มากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลกัน
คือในการจัดสร้างวังบาดานพญานาคาราช
แล้วก็ซุ้มทับหลังพระนารายครั้งนี้นะครับ
ดรประกายณสงขลาหรือว่าอาจารย์ดอน
ได้รวบรวมสมัครพักพวกที่เลื่อมสายศรัทธาต่อองค์พญานาค
ในประเทศไทยและก็ต่างประเทศเลยนะ
ร่วมกันจัดสร้างโดยออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด
แล้วก็เชิญอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีศิลปินแห่งชาติ
สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทย
เป่าประกอบคำบรรยายด้วย
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าก่อนที่จะเริ่มพิธี
แดดส่องร้อนจัด
แต่เมื่อเริ่มพิธีกันแล้วแสงแดดได้หายไป
ลมพัดแรงและกลายเป็นลมหนาวโชยมานะครับ
ท้องฟ้ามืดครึ้มอย่างที่เห็นเลย

แต่เรื่องนี้ก็สร้างความฮือหายกับผู้เข้าร่วมพิธีเป็นอย่างมาก
คือชาวบ้านบอกตอนแรกมันร้อนจัดจริง
ไม่คิดว่ามันจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกแบบนี้
แต่อยู่เมฆก็มาลมก็มา
ชาวบ้านก็เชื่อว่าเป็นปฏิหารแล้วก็ถือว่าเป็นเริกงามยามดีนะครับ
ก็หลังจากนี้ใครที่จะไปกราบสักการะบูชา
ก็ไปไหว้ได้เพื่อความเป็นสิริมงคลกันนะครับ